เป็นงานสัมมนาแห่งปีของคนในยุคดิจิทัลแบบนี้นะครับ
เป็นการเปลี่ยนถ่ายสื่อรูปแบบต่างนำไปสู่การเป็นสื่อรูปแบบของดิจิทัลนะครับ
จับตาในปีนี้คือการทำสงครามของการนำเสนอเรื่องของเนื้อหาแล้วก็วีดีโอ
เป็นเว็บไซต์ข่าวสารการตลาดออนไลน์จัดขึ้นเป็นครั้งที่สามแล้วครับ
ในการเปลี่ยนถ่ายสื่อรูปแบบต่างเข้าสู่ยุคดิจิทัล
ซึ่งมีวิทยากรในแวดวงของการตลาดด้านไอทีทั้งไทยและก็ต่างประเทศ
ร่วมถ่ายทอดประสบการณ์ครั้งนี้นะครับ
นายชะรัฐเพชรทงชัยหัวหน้ากองบรรณาธิการเว็บไซต์ทำทรัพย์นะครับ
เพราะว่าพฤติกรรมของคนยุคนี้จะดูเนื้อหาข้อมูลต่างๆผ่านทางสมาร์ทโฟนมากขึ้นครับ
ทำให้องค์กรธุรกิจต้องปรับตัวโดยเฉพาะรูปแบบการนำเสนอที่เป็นปัจจัยหลักนะครับ
ที่ต้องทำให้แตกต่างแล้วก็น่าสนใจ
ซึ่งการมาของวีดีโอบนโซเชียลเป็นสิ่งที่ผู้บริโภคเข้าถึงได้มากขึ้นครับ
เป็นวีดีโอที่มันมีความความวาเลตี้มากขึ้น
อย่างเช่นวีดีโอมันไม่แค่จบแค่บนยูทูปอย่างเดียว
แค่เราเราไม่ได้แค่ชมอย่างเดียวแต่ว่าเรามีความสามารถที่ว่าเราโต้ตอบกับมันได้
ขณะที่นายพาวุฒิพงศ์วิทยาพานุนายกสมาคมผู้ประกอบการพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ไทย
แต่ว่าควรจะยึดเป็นช่องทางหลักเพราะว่าช่องทางนี้สามารถทำให้สินค้ากระจายไปได้ทั่วประเทศ